ปราจีนบุรีครับเหตุเกิดจากวงเล่า

คำเหม็นกันไปแทงกันตายข้างนอกครับคุณผู้ชม
จากในร้านนี่แหละเพราะว่าเพิ่งมาเจอกันเองนะครับ
มิ้นและคุณผู้ชมดูภาพวงจรปิด
ทุ่มสี่สิบสี่นาที ยี่สิบหก พฤษภาคม
ก่อนที่จะเกิดเรื่องแล้วมีคนตายครับ

วัยรุ่นก็มากันโอ้โหนั่งกันเต็มร้านเลยนะครับเนี่ย

ช่วงประมาณสี่ทุ่มกว่า

หลักนะฮะแบ่งให้เห็นสองกลุ่มชัด

ด้านขวาลูกศรสีแดงนั่นคือกลุ่มของผู้ก่อเหตุ

นั่งอยู่ริมถนนเป็นกลุ่มนายเจษดา

อีกกลุ่มหนึ่งฝั่งขวาคือกลุ่มคนก่อเหตุครับ

ยืนขึ้นเสร็จปั๊บผู้หญิงในโต๊ะพยายามที่จะดึง

เหมือนจู่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น

คนก่อเหตุใส่เสื้อสีดำ

คนก่อเหตุใส่เสื้อสีดำนะฮะ

อยู่ใกล้กับคนใส่เสื้อสีขาว

นั่งนี่นี่มาแล้วคนก่อเหตุเดินมานี่ ลุกขึ้นยืนแล้ว
จากโต๊ะครับ แล้วผู้หญิงก็ห้ามเอาไว้แต่ห้ามไม่ได้เขาเดินออกไปที่ลานจอดรถ
จังหวะนั้นผู้ตายผู้ตายใส่ชุด สีขาวเหมือนกับเนี่ยชุดเป็นเสื้อเชิดใช่ไหมฮะ สีขาว

แต่งตัวเหมือนชุดสุภาพเหมือนเป็น พนักงานออฟฟิศหรือเปล่าเนี่ยเออ
แต่งชุดแบบนั้นแล้วก็ลุกเดินออกไป เพื่อนๆพยายามห้ามแล้วว่าเฮ้ยอย่าไปอย่าตามอย่าตาม
แต่ผู้ตายก็ยังคงเดินตามผู้ชายเสื้อสีดำคนนั้นที่กำลังเดินออกไปจากขวาไปซ้ายของจอครับ
เดินตามออกไปติดแล้วก็โดนแทงล้มลงนอนที่พื้น
ผู้ตายลุกตามออกไปทันทีเลยค่ะ
ห้ามแล้วก็ห้ามไม่ได้ด้วยครับตอนนี้
กู้ภัยไปถึงก็เร่งช่วยเหลือปฐมพยาบาลยื้อชีวิต
ส่งรักษาที่โรงพยาบาลแต่สุดท้าย ตายนะครับ
พบแผลถูกแทงที่ราวนมด้านซ้าย
ใต้ราวนมด้านซ้ายแล้วมันโดนอวัยวะสำคัญ
ส่วนคนก่อเหตุและเพื่อนหลบหนีไปครับ
จากการสอบสวนพบว่ากลุ่มของคนก่อเหตุ
ก็ไปนั่งดื่มกินที่ร้านมีกันประมาณหกคน

กลุ่มฝั่งคนตายมาด้วยกันประมาณสิบคน

กำลังดื่มกินสนุกสนานเลยมันเกือบจะห้าทุ่มแล้วนี่ใช่ไหมฮะ
กำลังกึ่มและกำลังสนุก

ชวนกลุ่มของผู้ตายเอาชนแก้วก่อน
เหมือนมันถูกใจแล้วมันคอเดียวกันเอาชนแก้วกันหน่อย
แล้วสุดท้ายก็ไม่มีใครคิดว่าชนแก้วในร้านจะไปตายหน้าร้านนะครับ

กดดันทุกทางจนคนก่อเหตุและเพื่อนเข้ามอบตัวและสารภาพ

ไปหาห่างจากจุดที่เขาแทงประมาณห้าสิบเมตร

งมค้นหาใช้เวลากว่า ห้า ชั่วโมงครับ

ก็เป็นบึงเล็กแล้วก็ไปเจอครับ
เป็นมีดพับสีดำยาวประมาณเจ็ดนิ้ว

หลังจากที่งมลงไปในบ่อตรงนี้
ในขณะที่เจ้าของร้านบอกว่าเสียใจมากที่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ
เป็นร้านนั่งกินเป็นฟังดนตรีสด

มันไม่ได้เป็นแบบผับอึกกระทึกคลึกโครมแต่อย่างใด

ส่วนตัวเขาคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคือชนแก้ว
ชนแก้วกันบ่อยเกินไปจนรู้สึกแบบ
คำเหม็นและหมั่นไส้กันหรือเปล่า
แล้วก็เลยไปมีเรื่องกันตรงนั้น
ฟังเจ้าของร้านเพิ่มเติมครับ ทั้งคู่กรณีและผู้เสียชีวิตมีการเขม่นมีอะไรกันไหมครับ ไม่มีนะครับ
เฉยๆแต่มีการเดินชนแก้วกัน นะครับ หลังจากที่ว่าออกไปข้างนอกก็มีการชุลมุนด้านนอกนี่มีประมาณอ่ามีกันกี่คนนะครับที่เกิดเหตุ น่าจะรวมสิบกว่าคนได้ครับ สาเหตุที่แท้จริงก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับแต่เบื้องต้น
คนก่อเหตุคือในเอเนี่ยถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยใช้มีด

เงินคดีตามกฎหมายต่อไปแสดงความเสียใจด้วยครับ